มีเหตุอุกอาจเกิดขึ้นที่เพชรชบุรีนะครับ
เมื่อชายหนุ่มวัยสามสิบเก้าปีไปนั่งทานข้าวนะครับ
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาถามว่าเป็นลูกชายของคนที่เคยแจ้งความให้ตำรวจจับเขา

แม้ว่าเขาจะเป็นลูกชายแต่ว่าพ่อเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วย
แต่ว่าที่สุดแล้วเขาก็ถูกยิงจนเสียชีวิตคาร้านข้าว

เหตุอุกอาจเกิดขึ้นช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา
ตำรวจสพท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
รับแจ้งเหตุมีผู้ถูกยิงเสียชีวิตภายในร้านอาหารริมถนน
ในพื้นที่ตำบลวังไพรอำเภอท่ายาง
พบศพนายอนันต์คำสอนอายุ สามสิบเก้า ปี
ถูกยิงเข้าที่หางคิ้วซ้ายหน้าอกซ้ายแขนซ้ายและขาซ้าย

ข้างศพพบปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรตกอยู่ ห้า ปลอก

ผู้ก่อเหตุคือนายพงเสรีวัฒน์นิทัศน์เกษมอายุห้าสิบปี
และนายอักษราแช่มเทศอายุ สามสิบหก ปี
ซึ่งเป็นลูกค้าที่นั่งกินข้าวอยู่ร้านดังกล่าว
ชุติการชายวุฒิอายุ สี่สิบหก ปีแม่ค้าร้านอาหารตามสั่งเล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกา
นายพงเสรีวัฒน์และนายอักษรา
ได้ขี่รถจักรยานยนต์มานั่งกินข้าว
ก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์ออกไปซื้อเหล้าขาวมานั่งกินต่อ
ต่อมาเวลาประมาณเก้านาฬิกาสามสิบนาที
นายอนันต์ผู้ตายได้ขับรถกระบะมากับเพื่อน

ซึ่งทั้งสองฝ่ายมีการทักทายกันแต่ไม่ได้รู้จักกัน
กระทั่งมีการถามว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใคร
เมื่อนายอนันต์ผู้ตายตอบว่าเป็นลูกของนายเอี่ยง
นายพงเสรีได้ต่อว่านายอนันต์
ว่าพ่อของเขาเคยแจ้งตำรวจ

ก่อนชักปืนเจาะยิงนายอนันต์หลายนัด
จนเสียชีวิตกลางร้านอาหาร กินข้าวได้สองคำ ถามกันไปถามกันมามึงเป็นลูกเต้าเหล่าใครอะไรประมาณนี้
ผมเป็นลูกตาเอี้ยงเขาว่าอย่างนี้ ผมเป็นลูกตาเอี้ยงนะอันลูกหลานตาเอี้ยงบ้านบนบ้านบนหมู่หก พูดอย่างนี้ พี่ก็เออคิดว่าเขาคุยกันดีๆนะเนาะ

พ่อมึงอะแจ้งตำรวจมาจับกู
เขาว่าอย่างนี้นะแจ้งตำรวจมาจับกู
กูยิงให้หมดแม็กเลยพอพูดแค่นั้นพี่หันหลังกลับมันชักปืน ปังปังปังปังยิงใส่เลย ยิงใส่คาโต๊ะเลย ด้านนายนิพนธ์คำโพ
เพื่อนของผู้ตายที่ไปกินข้าวด้วยกันบอกว่า

เพราะเขาและผู้ตายตั้งใจจะไปกินข้าวก่อนไปทำงาน
ตอนแรกที่เดินเข้าไปในร้านก็ยังแปลกใจ
ที่นายพงเสรีวัฒน์ทักชื่อเขาเหมือนรู้จักกัน

และจำไม่ได้ว่าเคยรู้จักกันมาก่อนหรือไม่
หลังเกิดเหตุจนถึงตอนนี้ยังรู้สึกตกใจ
เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา
ทั้งที่ผู้ตายไม่ได้มีปากเสียงทะเลาะกับผู้ก่อเหตุเลยด้วยซ้ำ
ส่วนร่างของนายอนันต์ญาติได้นำมาตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดบ้านแม่ประจันหมู่ที่หนึ่งตำบลวังไคร้อำเภอท่ายาง
โดยนางน้อยคำสอนอายุ หกสิบห้า ปี แม่ของผู้เสียชีวิต

ตอนทราบว่าลูกชายเสียชีวิตถึงกับเป็นลมและยังทำใจไม่ได้
เพราะลูกชายไม่ได้เป็นคนเกเรแต่กลับถูกยิงเสียชีวิต

โกรธแค้นที่พ่อของผู้ตายไปแจ้งตำรวจให้มาจับ
จนต้องติดคุกคดีฆ่าคนตายนั้น
จากการสอบถามสามีของเธอยืนยันว่า
ไม่ได้รู้จักกับผู้ก่อเหตุเลย
คาดว่าผู้ก่อเหตุอาจเข้าใจผิดคิดไปเอง
เสียใจนะลูกอะฮะ ยังไม่ยังไม่นึกเลยว่ามันจะตายอะ
ขณะที่พิธีชาปนกิจศพคาดว่าจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้

เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น

ก่อนนำตัวส่งฝากค้างที่ศาลจังหวัดเพชรบุรีในวันพรุ่งนี้
สำหรับนายพงเสรีวัฒนิทัศน์เกษม
จากการตรวจสอบประวัติพบว่า
เพิ่งพ้นโทษออกจากคุกในคดีฆ่าผู้อื่นมาได้ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนแล้ว
แต่ก็มาก่อเหตุในลักษณะเดียวกันขึ้นอีก
อรพันธ์ ขันทองคำข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน